แต่ว่าคู่นี้เนี่ยไม่ต้องลุ้นแล้วเขาแต่งงานกันไปแล้วล่ะ

คือคู่นี้เขาหวานทั้งในและนอกอินสตาแกรม

มีสินแสมาทักว่าดวงคุณนาวินต้าเนี่ย
มีแววเลิกกับเมียภายในปีนี้

เจอแบบนี้เข้าไปคุณพ่อยังหนุ่มเลยต้องขอไปทำบุญแก้เคล็ดแบบด่วนเลยนะคะ

คนที่สองหลังน้องลูก้าหย่านมคุณแม่
เรียกว่ามัดใจกันทุกทางไปเลยจ้า

จะมีปัญหาเรื่องของการหย่าล้างหรืออะไรอย่างนี้
พอดีเนี่ยเราไปเที่ยวฮ่องกงพอดีนะครับ

ถือว่าไปไหว้พระแล้วก็แก้เคล็ดไปเลยทีเดียวอะไรอย่างนี้

ที่จะทำให้เราได้ระมัดระวัง
ว่าในการคลองชีวิตคู่เนี่ย

บางทีก็ต้องพึ่ง พึ่งความเชื่อ

ด้วยการ ตั้งตัวว่าเดี๋ยวเราจะมีน้องอีกคนนึงไปเลย
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำให้เคล็ดมากขึ้นหรือเปล่า